เพราะทำให้นักลงทุนไม่ได้กำไรแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะถึงแม้ยอดรวมทั้งปีจะขาดทุน แต่ทันทีที่มีการซื้อขายและเกิดกำไรเป็นเงินสดก็ต้องเสียภาษีทันที
แม้ไม่ได้ถอนออกมาจากกระดานเทรดบนแพลตฟอร์มก็ตาม เพราะถือว่าการซื้อขายได้เกิดขึ้นแล้ว
โดยภาษีคริปโตจะมีการเรียกเก็บกรณีซื้อขายแลกเปลี่ยน รวมทั้งชำระค่าสินค้าและบริการ ต้องเสียภาษีโดยหักณที่จ่าย สิบห้า
ผู้ที่ได้รับรางวัลเป็นคลิปโตจากการชิงโชคก็ต้องโดนหักภาษีณที่จ่าย ห้า
หากฝากเหรียญเพื่อกินดอกเบี้ยต้องถูกหักภาษีณที่จ่าย สิบห้า
ในทุกกรณีจะถือว่าเป็นผู้มีเงินได้ ต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
หากยื่นไม่ครบถ้วนและตรวจสอบพบต้องชำระส่วนที่ขาดย้อนหลังพร้อมกับดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน
แต่หากได้รับทางมรดกจะได้รับการยกเว้นภาษี
ด้านกรมสรรพากรยืนยันเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เพราะพรกการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้ระบุเอาไว้แล้ว
แต่ที่ผ่านมายังไม่มีความชัดเจน ขณะที่นายกรัฐมนตรีรับรู้ถึงข้อกังวลของหลายฝ่าย จึงสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งทำความเข้าใจกับนักลงทุน
เพราะหากเร่งให้การสนับสนุนอย่างไม่รอบครอบสุดท้ายอาจจะเกิดวิกฤตคริปโตขึ้นมาได้
ทัศนัยโคตรทองข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน